ดูที่เพชรชบูรณ์หน่อยนะฮะเพชรชบูรณ์ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ
แล้วมันมีนี่ฮะน้ำศักดิ์สิทธิ์ อืม
ชาวบ้านบอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ผุดขึ้นมาที่กลางถนนพอดี
สารเจ้าพ่อขุนด่านทงชัยอยู่หน้าอบตทรัพย์ไม้แดง
คือชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน้ำเนี่ยไหลมาจากเขา
พอน้ำเนี่ยไหลมาจากเขาแล้วก็ผ่านศาลเจ้าพ่อด้วย
แล้วมาผุดอยู่ที่กลางถนน
ชาวบ้านบอกว่านี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหนี่เห็นไหมฮะคือมาทั้งวันทั้งคืนนะครับทุกผู้ชมครับ
บางคนถึงขั้นแบบเอาขวดมากรอกเลยนะฮะ
ตักดื่มตรงนี้ก็มี
นี่เมื่อวานถึงขั้นมาอาบกันเลยก็มี
บอกว่าจะช่วยแบบนี่ฮะโรคภัยไข้เจ็บต่างจะช่วยได้
นี่ความจริงวันนี้เจ้าหน้าที่เอาเหล็กมากั้นแล้วนะฮะ
บอกเป็นพื้นที่อันตรายห้ามเข้า
แต่คนก็ยังเอาขวดน้ำไปรองน้ำอะค่ะ
มีคำเตือนว่าอย่าเพิ่งไปดื่มนะ
นี่ฮะแต่ป้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเอาไปก่อน

คุณเขียนมาสอนเห็นไหมนี่ฮะ

ชาวบ้านบอกนี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้คือถนนนะครับที่
พื้นที่ บึงสามพันนะครับ

ในพื้นที่หมู่สองตะบนทรัพย์ไม้แดงที่เพชรชบูรณ์นะฮะหน้าศาลเจ้าพ่อขุนด่านธงชัย
เราตรวจสอบเนี่ยพบว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นถนนที่จะมีเนินเขาอยู่ด้านข้าง
แล้วนี่คือที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อขุนด่านทงชัย
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือศรัทธามากนะ
คือเจ้าพ่อท่านจะมีเรื่องของการขอเกี่ยวกับเรื่องของการปกปักรักษาปัดเป่าโรคร้ายต่าง
โดนบันดาลให้เกิดความสมปรารถนา
ทีนี้พอมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ผุดขึ้นมาแถวหน้าศาลเจ้าพ่อ
แม้จะอยู่กลางถนนชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้
โอ้โหนี่ฮะเราไปตรวจสอบวันนี้ก็เนี่ยฮะยังมีชาวบ้านมากรอกน้ำไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือน้ำใสมากชาวบ้านบอก เอาไปอาบก่อน
คือก็ได้ยินแหละเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมาดื่มมากิน

โอ้โหนี่ คุณป้าบอกไปให้เด็กน้อยอาบเลย

ท่านผู้ชมครับดรธีรวัตร

ท่านเป็นสาธารณสุขอำเภอบึงสามพันธุ์นะครับ

บอกว่าอย่าเพิ่งเอาน้ำไปดื่มอย่าเพิ่งเอาไปอาบ
คือมันอาจจะดูใสสะอาดก็จริง
แต่ไม่รู้มีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า
คือบางคนเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยอาจจะเกิดผื่นคันได้นะ

คือแนะนำไม่ให้บริโภค ครับ
ไม่อยากให้ไปบริโภค ใช่ค่ะ
ถ้าจะอาบก็มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่

ถนนมันก็เป็นสิ่งปฏิกูลอะไรหลายเรื่องนะครับที่อยู่บนเศษถนน

ทางสาธารณสุขอำเภอบึงสามพันเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะส่งไปทางตัวจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
ไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์คาดว่าจะทราบผลในหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ ว่ามันคือน้ำอะไรมีอันตรายอะไรยังไงหรือไม่
อืมแต่อาจจะไม่ต้องรอถึงหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ดิฉันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นิดนึงว่าตกลงแล้วน้ำตรงนี้คืออะไรกันแน่
เรื่องทางความเชื่อเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์
คือก็ต้องฟังเป็นข้อมูลนะคะ
นายกำทรเจริญพุทธรองผู้มนุยการแขวงทางหลวง
ฝ่ายปฏิบัติการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่สองบึงสามพัน

น้ำตรงนี้เกิดจากน้ำซับที่สะสมอยู่ทางด้านฝั่งเขา
อ่าแล้วเกิดแรงดันน้ำขึ้นมา
ครับ ทำให้เกิดน้ำผุดบนถนน
อืมอันดับแรกเลยขอพูดถึงเรื่องของถนนก่อน

ชาวบ้านเขากังวลเรื่องแรกก็คือถนนจะยุบไหม

จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะตอนนี้วัสดุที่เป็นโพรงอยู่ด้านล่าง
ยังมีแต่มีไม่มากยังไม่ยุบตัว
แต่ไม่ควรปล่อยไว้ถ้าปล่อยไว้ในอนาคตอาจจะยุบ
ถนนอาจจะยุบนี่นะคะอันนี้เรื่องแรก
ส่วนเรื่องของการแก้ไขซ่อมแซมระยะยาว
ก็ต้องรอให้น้ำที่ผุดขึ้นมาหมดไปก่อน
ว่าหมดหน้าฝนนี้น้ำตรงนี้จะหมดแล้วค่ะ
หลังจากนั้นจะแก้ไขก็คือจะวางท่อใต้ผิวถนนต่อจาก
ที่มันเป็นตอน้ำผุดนะคะให้มันใหญ่กว่าเดิม
หรือเพิ่มท่อให้มีแถวมากขึ้นกว่าเดิม
จากเดิมเคยวางท่อสี่นิ้วสองแถว ยาวไปถึงริมถนนหน้าอบตซับไม้แดง
เป็นการระบายน้ำเพราะตรงนี้มีน้ำผุดตลอดนะคะ
มีน้ำผุดตลอดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยอะ
มีคำตอบให้เลยค่ะเพราะตรงนี้เป็นตาน้ำ
เป็นตาน้ำพอดี เป็นตาน้ำอยู่แล้วเป็นตาน้ำเดิมก่อนจะสร้างถนนค่ะ
คือแถวนั้นน่ะมีหลายจุดนะคะที่มีน้ำผุดขึ้นมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติแค่จุดเนี้ยมันบนผิวถนนเลยไงอืม
แล้วมันบังเอิญหน้าศาลเจ้าพ่อขุนด่านทงชัย
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเรื่องของความบังเอิญ

ใช่ค่ะซึ่งสารแห่งนี้เป็นที่เคารพสัทธาของคนในพื้นที่ไงคะ
คนก็เลยมีความเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้อะไรได้
เรื่องความเชื่ออันนี้เราไม่ว่ากัน
แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์คือนี่คือตาน้ำ
แล้วน้ำผุดมีหลายจุดค่ะแถวตรงนี้นะคะ